ลงไปที่สงขลากันหน่อยนะสาวทอมขี่รถและให้แฟนสาวซ้อนท้ายจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถตามมาประกบจี้ชิงทองไป ได้ทองไปสามบาทตำรวจก็ทำงานนะฮะแล้วก็สามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนี้ก่อน มันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าแม่ของคนร้ายไม่รู้เลยว่าลูกชายตัวเองเป็นคนร้าค่ะ ย
ไปจับที่บ้านพักที่เทศบาลควนลังนะฮะพอไปจับนะฮะก็ไปเจอทั้งพ่อทั้งแม่ครับ
คือพ่อแม่ไม่เชื่อเลยว่าลูกฉันเป็นโจรจริงเหรอ

พอตำรวจมาแจ้งข้อเก่าหาแม่เขาสุดร้องไห้เป็นลมเลย
เห็นไหม แม่ถามว่าทำไมลูกสิ้นคิดแบบนี้
คือใครจะคิดว่าลูกตัวเองเป็นโจร อยู่บ้านก็เป็นลูกที่ดีของ

ไปตรวจค้นในบ้าน ไปเจอรถของกลาง
แล้วก็ชุดที่เขาใส่วันก่อเหตุ
แล้วก็พระเครื่องพร้อมกับกรอบพระ

ผมต้องการเงินไปซื้อน้ำกระท่อมมาดื่มครับ
สร้อยเนี่ยผมเอาไปขายแล้วที่ร้านทองครับ
ได้เงินมาสองหมื่นสามพันบาท

ตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จากความเสียใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
เพราะไม่คิดว่าลูกชายที่เห็นกันทุกวัน